ส่วนเรื่องนี้นี่คือสุดคั่วอารมณ์เลยฮะ
ใครจะเชื่อผัวเมียรักกันอยู่กินด้วยกันนะครับ
ปรากฏว่านี่คือบาดแผลที่ผัวประเคนให้เมียครับ
คือเตะจนเมียปากแตกแล้วฟันหักครับ

แล้วก็พูดไม่เข้าหูพี่มิ้วคุณผู้ชม
เนี่ยครับสะบักสบอมเลยแล้วปากเจอบวมออกมาแบบนี้

ปกติเขาทำร้ายเราบ่อย ไหมคือ
ไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่รักกันอยู่ด้วยกันจะทำกันแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวคนเจ็บครับคุณเสา
อายุสามสิบเก้าปีไปส่งโรงพยาบาลครับ
คนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอยู่ที่แคมป์พักคนงาน

ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่กับแฟนของเธอนั่นแหละครับ

แล้วปรากฏว่าเหมือนพูดจาไม่เข้าหูกัน
ฝ่ายชายลุกขึ้นมาเตะยอดหน้าเธอเลยครับ
หลังจากนั้นนี่คือบาดแผล

เอะอะก็ทำร้ายเอะอะก็ทุบตี
แต่ครั้งนี้นี่คือหนักที่สุดเลยแผลที่เธอเจอ
เย็บไปสิบสองเข็ม
เย็บไม่พอฟันหน้าโยกหลายซี่

เดี๋ยวคงต้องไปแจ้งความแล้วแหละเพราะว่าอันนี้ทำเกินไป
อันนี้มันเกินกว่าทุกครั้งที่เคยเจอเลยครับ เขาเอาอะไรตีอะ เตะเลยเตะกี่รอบ รอบเดียวแล้วมันมีปัญหาอะไรกันอะ เขาเมาหรือเราเมา หรือทั้งคู่ แล้วไปด่าไป
ฟันหน้าเธอเธอบอกว่ามันโยกแล้วมันหลุดด้วยไง
อันนี้คือก็เดี๋ยวคงต้องรักษากันไปต่อนะฮะ

เราลงพื้นที่ครับไปเจอกับคนเจ็บอีกครั้งออกจากโรงพยาบาลมาอ้าว
ไปที่แคมป์คนงานที่พักนะครับ สภาพหน้าตายังบวมปูดอยู่เลยครับ
มิ้วคุณผู้ชมเธอบอกว่าที่ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ
พูดไปใครจะเชื่อ ผัวโมโหว่าเธอทำทอดมันไม่อร่อย อื
ฝ่ายชายโมโหครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาฝั่งนู้นเขาเมาด้วยไง
เลยโกรธไม่พอใจใช้เท้าเนี่ยเตะเข้ามาโดนปากของเธอหงายหลังเงิบเลยครับ
ปากฉีกขาดฟันโยกด้วยนะฮะเตะเสร็จแล้วเนี่ย
ฝ่ายชายเข้านอนเลยคือง่วงแล้วก็เตะเสร็จปั๊บหลับเลยครับ
ส่วนเธอไปโรงพยาบาลโอ้โหเปล่าเปลี่ยวมากตอนนี้
พี่มิ้วคุณผู้ชมฟังให้ดีครับ เธอบอกว่าปรับความเข้าใจกับผัวแล้ว
และเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ไปแจ้งความ ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวรักษาตัวเสร็จจะไปแจ้ง ค่ะ
ตอนนี้ไม่แจ้งความแล้วเพราะผัวบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

คุยแล้วเขาจะทำตัวใหม่ ก็รักเหมือนเดิม

ก็นั่นน่ะสิหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
คุยกับฝ่ายชายหน่อยก็แล้วกันครับนายฉัดชัย
เขายอมรับเมื่อวานนี้ดื่มจนเมาขาดสติแล้วเมียพูดไม่เข้าหูด้วย
ก็เลยประเคนบาทาเข้าไปนั่นนะฮะตรงหน้าเนี่ยเตะเสยไปหนึ่งทีครับ
เลือดเมียกบปากเลยเขาไม่หนีไปไหนนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็หลับไปเลยดูสิครับ
โอ้โหพี่ปกติ แล้วตัว เขา กับเมีย เนี่ยก็จะ กินเหล้า เห็นบ่อยไหมอย่างนี้ เรา เบา เราเอียง ถอยหลังเอี
หลังจากนั้นก็จะทะเลาะกันแทบทุกครั้งแต่ไม่ได้รุนแรง
มีครั้งนี้แหละที่ขาดสติแล้วก็เผลอทำกับเมียรุนแรง
แต่รับปากจากนี้ไปจะไม่ทำแบบนั้นอีกแน่นอนครับ
เมาแล้วกินแล้วเถียงกันบ่อย เป็นบ่อย
อย่างนี้เราเบาแล้วกินแล้วเถียงกันบ่อยไหม?
ไม่ค่อยบ่อยแล้วครับ ไม่ค่อยบ่อยเนาะ อืม ต่อไปนี้จะทำอีกไหมเนี่ย
ไม่มีนะครับ อ่า

ทางที่ดีก็เลิกดื่มเหล้าดีไหมล่ะ
นี่น่าจะเป็นต้นเหตุนะขวดเหล้าเหล่านี้ขวดเหล้าขวดเบียร์นี่แหละฮะ
ในช่างที่เป็นหัวหน้างานของทั้งสองคนก็บอกว่าเอาจริงๆนะ
ทั้งตัวในช่างและเพื่อนคนงานเขาเห็นจนชินแล้ว

ผัวเมียคู่นี้ชอบตกเย็นก็จะมานั่งดื่มเหล้ากงเหล้ากงเบียร์กันแล้วก็ทะเลาะกัน
แต่ไม่เคยทำรุนแรงเหมือนครั้งนี้มาก่อน
ก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก